เมาครับจับผู้หญิงเหวี่ยงลงพื้นขึ้นคร่อมเหมือนจะข่มขืนเธอ
หลังจากนั้นเนี่ยขับรถไล่ชนรถของชาวบ้านกว่าจะจับตัวได้เนี่ยไม่ง่ายเลยนะครับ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

หนีต่อครับไปชนรถชาวบ้านพิกัดซอยฉลองกรุง สามสิบเก้า เขตลาดกระบังกรุงเทพมหานคร
มีรถแล้วก็รั้วของชาวบ้านเสียหายด้วยนะครับ
เหตุการณ์เกิดขึ้นประมาณเที่ยงคืนที่ผ่านมา
ตำรวจล่าตัวเขาจนกระทั่งสุดท้ายจับได้ในที่สุด
ระยะห่าง สามร้อยห้าสิบ เมตร จากจุดที่เกิดเรื่อง แล้วก็ตามต่อหนีต่ออีกหลายกิโล

จากบริเวณจุดเกิดเหตุเนี่ยเขา
พยายามฉุดผู้หญิงแล้วก็ขับรถหนีชนรถชาวบ้าน
แล้วก็สุดท้ายไปจับกลุ่มได้ระยะทางเกือบสิบสามกิโลเมตรด้วยกันนะครับ
จากจุดแรกถึงจุดที่สองเนี่ยห่างกันแค่สามร้อยห้าสิบเมตร
ก็คือฉุดผู้หญิงเสร็จแล้วขับรถไปชนรถคนอื่นอีก
ผู้ก่อเหตุคือนายสันติอายุสามสิบหกปีเป็นชาวโคราชครับ
มีอาการไหล่ขวาหลุดอ๋อเจ้าตัวถึงบอกไหล่เจ็บไหล่เจ็บไหล่เจ็บ
กลิ่นเหล้าคลุ้งเลยครับนำตัวส่งโรงพยาบาล
ส่วนผู้เสียหายเป็นผู้หญิงอายุ สามสิบเจ็ด ปี เธอบาดเจ็บตามเนื้อตามตัวนะครับ
เธอเล่าให้ฟังบอกว่าเดินอยู่ที่ลานจอดรถ
จู่ผู้ก่อเหตุเข้ามาถามว่ามีแฟนหรือยัง
แล้วจับเธอเหวี่ยงจนล้มกระแทกพื้นเขาขึ้นมาคล่อมตัวเธอ
เธอบอกนายสันติขึ้นมาคล่อมตัวเธอเธอตะโกนร้องขอความช่วยเหลือ
กลับถูกบีบคอต้องสู้จนดิ้นหลุดมาได้
แล้วมีพลเมืองดีไปช่วยเหลือเหตุการณ์เกิดขึ้นประมาณเที่ยงคืน
กรกฎาคมนะฮะดูร่องรอยสิครับ
บาดแผลถลอกเป็นจ้ำแดงๆแบบนี้นะครับ นักข่าวของเราคุณเนติชาว
ลงพื้นที่ได้ภาพหลักฐานเด็ดครับภาพจากกล้องวงจรปิด
จับภาพนาทีเกิดเหตุเอาไว้ได้ตอนที่นายสันตินั้น
ขับรถกระบะเข้ามาในซอย นี่จังหวะตอนขับเข้ามานะครับ
แล้วก็ถอยหลังเข้าไปจอดหน้าหอพักแห่งหนึ่ง
นี่ฮะ สัญญาณไฟแตะเบรกแล้วเตรียมที่จะถอยรถเข้าไปจอดครับ
หลังจากที่ขับเข้ามาแล้วถอยรถจอดเสร็จเรียบร้อย
ตัวนายสันติเนี่ยเดินเข้าไปในหอพัก และพฤติการของเขาคืออย่างนี้ครับ ค่ะ
มิ้วคุณผู้ชมส่องตามห้องต่างๆส่องไปเรื่อยๆแล้วก็เดินออกไปข้างนอก
นี่ฮะจังหวะนี้เออแปลกเนอะหมาก็ไม่เห่าด้วยเนอะ อืม
ไม่รู้ว่าคุ้นหรือยังไงเนี่ย ปกติถ้าคนแปลกหน้าหมามันน่าต้องเห่าบ้าง
ส่องแบบนี้ครับแล้วเดินออกไปข้างนอกจนกระทั่งเที่ยงคืนยี่สิบ
สันติวิ่งออกมาจากจุดเกิดเหตุแล้วขึ้นกระบะขับรถออกไปอย่างรวดเร็ว
จังหวะนี้ออกมาแล้วครับ นี่นะฮะ แล้ววิ่งไปขึ้นรถกระบะ
หลังจากที่ขึ้นรถกระบะของเขาเสร็จแล้วเขาขับรถกระบะและถอยรถ
ขับออกไปอย่างรวดเร็วครับจังหวะนี้ ไปชนกับรถมอเตอร์ไซค์ชาวบ้านในซอย
คนก็แตกตื่นตกใจว่าเฮ้ยเกิดอะไรขึ้นเนี่ยเที่ยงคืนกว่ามีรถชนด้วย
ตำรวจและทีมกู้ภัยพร้อมชาวบ้านช่วยกันขับรถตามหา
ระยะทาง สี่ กิโลกว่าครับ แล้วเลี้ยวเข้าไปในซอยวัดลำต้อยติ่ง
หนองจอกขับต่ออีกหนึ่งกิโลเสียหลักพุ่งเข้าไปในพงหญ้าข้างทาง
สุดท้ายจนมุมโดนจับได้ในที่สุดนะฮะนาทีได้ล่าตัวนี่ภาพอีกมุมหนึ่งนะ
นี่ฮะจากบนถนนตัดเข้าไปในซอยแล้วก็มาจนมุมตรงนี้
ผู้เสียหายยืนยันว่าไม่รู้จักกับผู้ก่อเหตุเธอกำลังเดินกลับเข้าห้องพัก
จู่นายสันติมาถามเธอบอกว่าค่อยเห็นเจ้าแล้วค่อยก็มัก
คือพอเห็นเธอปุ๊บแล้วรู้สึกชอบอะประมาณนั้นเธอรู้เลยว่าโอ้โห
พูดแบบนี้นี่ไม่ปลอดภัยแล้วก็เลยบอกว่าฉันมีแฟนแล้ว
บอกแบบนี้เพื่อต้องการจะขู่ให้เขาว่าไม่ต้องทำอะไรไม่ดีนะ
ฉันมีแฟนแล้วนะแล้วก็รีบเดินเข้าห้องไม่ทันการครับ
เขาจับเธอเหวี่ยงลงพื้นแล้วขึ้นคร่อมเธอกลัวมากแล้วเธอยังเจ็บปวดบาดแผลอยู่เลย
ขอให้ตำรวจเอาผิดนายสันติให้ถึงที่สุดครับ ดูเรื่องคดีให้หนูหน่อย เพราะว่ามันน่ากลัวจริงๆผู้ชายคนนี้ถ้าเป็นผู้หญิงคนอื่นนะเขาไม่ไหวหรอกเมื่อคืนเนี่ยบีบคอ
ไม่รู้จักเขาเลยและเป็นภัยน่ากลัวมากนะครับ
พลเมืองดีที่เข้าไปช่วยเหลือชื่อว่าคุณแม็กซ์
คุณแม็กซ์บอกว่าเขาได้ยินเสียงโวยวายตอนแรกเข้าใจว่าผัวเมียทะเลาะกัน
แต่พอผู้หญิงร้องบอกว่าช่วยด้วยช่วยด้วย

ตัวคุณแม็กซ์ท่านนี้ก็เจ็บเหมือนกันนะครับ
ในขณะที่อีกหนึ่งคนก็คือในตัวเป็นชาวบ้านระแวกแถวนั้น
เล่าให้คุณเนติชาวของเราฟังบอกว่า
เขาเห็นนายสันติเนี่ยเข้ามายืนด้อมมองดูท่าทางแปลกนี่นะฮะ
แล้วตอนแรกมองเนี่ยเห็นว่า อุ๊ยผมดูยาวๆ เหมือนจะเป็นผู้หญิงหรือเปล่าไม่แน่ใจนะ

เห็นหัวคนไงพี่มาก้มดูเราตรงนี้ตรงระเบียงชั้นแรกใช่ไหมพี่จ้องค้างเลยค้างอย่างนั้นอะ ใช่ครับ ไม่ทราบเหมือนกันนะพี่ คือเขาอยู่ข้างนอกอยู่แบบเดินอ้อมหออ่าเดินอ้อมเดินสองเดินอ้อมหอ ใช่ครับพี่แต่เขาน่าจะรู้ว่าเป็นผู้ชายคือเขาอยู่หอเดียวกับ มองมาจากข้างบนหรือมองมาจาก แต่เขาอยู่ข้างล่าง มามองเรา แล้วเขาดูนานนะพี่
เขาก็มาหลายรอบเขาน่าจะรู้ว่าผมเป็นผู้ชายแล้ว

แสดงว่าเราคิดว่าตอนแรกเขาคิดว่าเราเป็นผู้หญิง
ตอนแรกเพื่อนผมยังบอกมึงระวังนะอะไรอย่างนี้ไง
ผมก็เห็นเป็นผู้ชายก็ไม่ได้คิดอะไร
โอ้นี่เป็นชาวบ้านที่คือด้วยความที่เขาผมยาวแล้วมองข้างหลังเนี่ย
อาจจะมืดแล้วก็นายสันติอาจจะเข้าใจว่านี่เป็นผู้หญิงหรือเปล่า

แต่พอมองชัดว่าเฮ้ยเอาเป็นผู้ชายนี่ว่ะ
ยืนถอดเสื้อด้วยก็เลยอะงั้นไปหาเหยื่อรายใหม่หรือเปล่า

จากการตรวจสอบทราบว่านายสันติเคยอยู่ในพื้นที่กับเมียครับ
แต่ว่าถูกเชิญให้ออกไปเพราะว่าชอบไปเคาะประตูรบกวนคนอื่น
ด้านตำรวจนั้นก็อยู่ระหว่างการรวบรวมพยานหลักฐาน
ประกอบสำนวนคดีแจ้งข้อหาทำร้ายร่างกายผู้อื่น
และให้ชดใช้ค่าเสียหายที่เกิดขึ้นกับทรัพย์สินของชาวบ้านด้วย
เพราะมีคนเจ็บก็คือผู้หญิงที่เป็นผู้เสียหายและรถชาวบ้านที่ถูกชน
รวมถึงรั้วของชาวบ้านด้วยครับ